ฉาต่อเนื่องกันไปเลยแล้วกันนะคะสำหรับคู่นี้
คุณอามนะคะพิธีกรคนเก่งแล้วก็คุณน้ำฝน
เป็นนักแสดงสุดน่ารักเลยคนนี้นะคะ
เลิกแต่งงานเขาเนี่ยเขาได้เลิกเดือนมีนาคมนะคะปีหน้า
แต่ไงคะเมื่อวันก่อนหลายคนฮือฮามากเลย
งานนี้ว่าที่เจ้าบ่าวขอแจ้งว่า
ยังไม่ใช่ชุดที่ใช้แต่งจริงนะแค่ลองดูเฉย
แล้วก็ยังมีอีกหลายเจ้าหลายร้านค่ะ

คุณน้ำฝนสวยอย่างนั้นคุณน้ำฝนสวยอย่างนี้
อิจฉาจริงจ้าเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
ก็ไข่

เอาไปลองคือเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นไปคุยกัน
คือต้องต้องขอบคุณพี่หลายท่านนะครับ
อันนั้นเป็นชุดรอง ยังไม่ใช่ชุดจริง
เพราะจริงแล้วผมก็บอกกันว่าถ้าจริงแล้วมันก็สวยเนอะ

เขาก็เขาก็ให้เงื่อนไขผมมานะพี่

ก็อัปเดตกันก็ประมาณนั้น

สวยมากเขาสวยอยู่แล้วไงไม่หรอกราศีเจ้าสาวมันมา

เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะใช้แบรนด์ไหนในวันจริงนะคะ

ที่เขาว่ากันว่าออร่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวจับนี่มันจริงนะคุณนะ